คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการเมืองกันบ้างครับ
หัวหน้าหนึ่งบิ๊กตู่ระบายคับข้องใจพวกทำลายเกียรตินายก
คนที่โจมตีนายกรัฐมนตรีบอกนี่ตำแหน่งผู้นำประเทศนะ
ยังถูกโจมตีแบบนี้เหมือนหมินเกียรติกันนะครับ
ส่วนกรกตเสนอคอสชในการแก้ล็อกนะครับ
ด้วยกรณีที่ว่าสารรัฐธรรมนูญนะครับก็ลงมติว่าคำสั่งคอสช.
ไม่เป็นการเพิ่มภาระหรือจำกัดสิทธิ์พักการเมือง
ในเรื่องของการให้สมาชิกพักแสดงตัวยืนยันตามความเป็นสมาชิกพัก
ภายใน สามสิบ วัน และเรื่องของการจัดตั้งสาขาพัก
และตัวแทนพักประจำจังหวัดให้เสร็จเรียบร้อยภายใน เก้าสิบ วัน
ก่อนหน้านี้ฝากฝั่งการเมืองเขายื่นเรื่อง
ให้ผู้ตรวจการแผ่นดินนำเสนอต่อสารรัฐธรรมนูล
และสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาแล้วนะครับ
คำสั่งคศที่ ห้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ไม่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ
ทีนี้ฝากฝั่งภาคการเมืองเขาบอกว่าเขาน้อมรับคำสั่งสารที่ออกมาเป็นแบบนี้
แต่ทีนี้น้อมรับน้อมรับได้
แต่ก็ต้องดูกันต่อไปว่าทางคอสชเองทางรัฐบาลเอง
ทางนายกรัฐมนตรีเองจะมีการปลดล็อกอย่างไรต่อไปนะครับ
เพราะว่าสิ่งที่อยากให้ปลดล็อกก็คือคำสั่งที่ ห้าสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อย
และคำสั่งที่ สาม ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรื่องของการชุมนุมทางการเมือง
และการประชุมของพักการเมือง

กิจกรรมทางการเมืองของพักการเมืองเขาจะได้เดินหน้าต่อ
เขาจะได้ไปหาสมาชิกพักให้ทัน
เขาจะได้จัดตั้งสาขาพักให้ทัน
เรื่องนี้นายกรัฐมนตรีบอกว่าอาจจะมีการปลดล็อกบางอย่างได้
แต่บางอย่างยังต้องขออนุญาตคอสช.
แล้วก็ถามกลับไปที่นักการเมืองบอกว่ามีใครกล้ารับประกันไหมหรือเปล่า
ว่าหากปลดล็อกแล้วจะไม่มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นอีกนะครับ
ฟังเสียงนายกรัฐมนตรีฮะ
นี่แหละฮะที่นายกบอก สี่ ปีที่ผ่านมาพยายามทำหน้าที่
ดีที่สุดนะครับแล้วก็เรื่องของการถูกหมินเกียรติในตำแหน่งของนายยกรัฐมนตรี
ซึ่งถือเป็นผู้นำประเทศเพราะว่านายกอยากจะฝากบอกสื่อประชาชนและบรรดา
นักการเมืองและกลุ่มต่างนักวิชาการเด็กนิสิตนักศึกษา
ว่าควรจะต้องร่วมมือกันทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยสักทีนะครับ
แล้วก็นายกบอกว่าก็มานั่งทบทวนสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย
กำลังทำอะไรอยู่ข้อเท็จจริงคือทำหน้าที่ของตน
และกำลังนึกว่าทำแล้วกำลังต่อสู้กับอะไรอยู่
จึงเป็นที่มาของนายมตรีที่ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะครับ
ส่วนทางด้านของนายวิศนุเครืองามรองนายยกรัฐมนตรี
ย้ำว่าการปลดล็อกให้กับพักการเมืองทำกิจกรรม

ส่วนจะนัดพูดคุยกับนักการเมืองในวันไหน
จะใช่เดือนมิถุนายนอยู่หรือไม่

ก็นัดไปก็ไม่สนใจเอง
แล้วให้ทำไงล่ะไม่สนก็คือไม่สนนะครับ

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรีจะออกมาเตือนนักการเมือง
ห้ามเดินสายพบปะมวลชนจนกว่าคอสชจะปลดล็อก

เมื่อในวันนี้นายสุเทพเทือกสุบันหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง
พักรวมพลังประชาชาติไทยได้ขึ้นไปพูดบนเวที
แสดงมุฒิตาจิตเนื่องในวันคล้ายวันเกิดสมณโพธิรักษ์
ก่อตั้งอาสมสันติอโศกที่ราชธานีอโศกจังหวัดอุบลราชธานี
แล้วก็กล่าวแสดงจุดยืนในการก่อตั้งพักรวมพลังประชาชาติไทย
ท่ามกลางอดีตแก่นนำพันธมิตรประชาชน
เพื่อประชาธิปไตยที่ไปร่วมงานอย่างพร้อมเพลียง
อันนี้เดี๋ยวทางคอสชหน่วยงานความมั่นคง
ก็ต้องดูต่อไปนะฮะว่าผิดคำสั่งคอสชหรือเปล่านะครับ
ขณะเดียวกันมีการแสดงความคิดเห็นถึงสถานการณ์ของพักประชาธิปัตย
มาจากนายสัมพันธ์ทองสมัครอดีตสสนครศรีธรรมราช
ยอมรับว่าขณะนี้พักการเมืองที่เป็นเครือข่ายของพลเอกประยุทธ์

ส่วนพักประชาธิปัตย์หากจะเอาชนะการเลือกตั้ง
ต้องมีจุดยืนที่หนักแน่นและชัดเจน
ส่วนตัวเห็นว่าควรที่จะสนับสนุนให้นายชวนหลีกภัยประธานที่ปรึกษาพัก
กลับมานั่งเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง

ที่จะต้องมีการประชุมผู้บริหารพัก
ก็มีการวางรายชื่อสามคนที่จะเสนอชื่อเป็นนายกต่อไปอีกนะครับ